ใครที่ชอบจอดรถริมถนนเนี่ย
มีคลิปเหตุการณ์นะคะมาเตือนภัยบอกว่าจอดรถไว้
มีโจรมาปิดสัญญาการขโมยด้วย
แล้วก็ทุบกระจกรถเอาทรัพย์สินในรถออกไปค่ะ

พี่มิวที่โดนก็คือกระจกออกมากองข้างรถ

นี่รถพี่มิวหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ

กระจกออกมากองข้างรถแล้วคือแบบใช้เวลาแป๊บเดียวมากนะ

คือมันมีคนเคยสอนทริคนี้ที่สอนเพราะไม่ใช่เพราะอะไร
บางทีเวลาเกิดอุบัติเหตุรถตกน้ำอะไรอย่างนี้

นะคะแต่นี่ก็ไม่ใช่เพื่อที่จะเกิดเหตุฉุกเฉิน

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพได้ชัดเจน
เป็นชายสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสามส่วนสีเทานะคะ
ใช้ไฟฉายนี่แหละเดินส่องไปตามรถยนต์ที่จอดอยู่ริมข้างถนน
ก่อนจะมาหยุดที่รถยนต์สีดำ

ขโมยโน้ตบุ๊กแล้วก็กระเป๋าเอกสารออกไปนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เล่าว่าเหตุเกิดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
เวลาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีค่ะ
โจรเนี่ยงัดกระจกรถของเพื่อน
ขโมยโน้ตบุ๊กกับกระเป๋าเอกสารไป
ตรงหน้าร้านในซอยพัฒนาการ เจ็ดสิบสอง
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าฝากเตือนคนขับรถ
มีข้าวของมีค่าให้เก็บไว้ท้ายรถ
หรือเอาติดตัวไปด้วยเพราะโดนมาไม่คุ้มเลย

เอาไปเก็บข้างล่างเดี๋ยวนี้อ่าอันนี้ มีผลจริงๆแต่จริงๆ นะใช่
บางคนก็บอกว่าเอาเสื้อมาคลุมไว้ไหม

เขารู้เลยว่ามันผิดปกติสภาพเสื้อไง

ไว้กระโปรงหลังแหละดีกว่านะคะ
ยอมแบบเสียเวลานิดนึงขนของไปไว้กระโปรงหลังหน่อย

ชาวเน็ตเนี่ยเห็นเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อยากจะจับโจรให้ได้นะคะ
เพราะว่าจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนมาก
ซึ่งนายสรัญญานโสพนานันท์เจ้าของรถ

วันเกิดเหตุตัวเองได้จอดรถไว้บริเวณหน้าร้าน
สามารถทำให้จับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะคะ
ซึ่งวิธีการที่คนร้ายใช้เป็นการงัดกระจกรถ
ที่ทำให้สัญญาการขโมยไม่ดังเตือน
อีกทั้งยังไม่ทิ้งลายนิ้วมือเอาไว้อีกด้วยนะคะ

ชัดแบบ ยิ่ง กว่า นึกว่า นึกว่าถ่ายเซลฟี่ค่ะ ชัด จริงชัดจริง ใช่

ทีมข่าวของเราก็ไปถามไปยังรองผู้กำกับสอบสวนสนประเวศค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ตอนนี้ก็ตามเรื่องอยู่นะคะคน
ผู้เจ้าของรถเนี่ยจอดรถไว้ตอนตีสองทุ่มนะคะ
แล้วก็เอามากลับกลับมาที่รถเวลาประมาณตีสามก็พบของที่หายไป
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ถ้าคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ